ชาวประมงและสมาชิกสภานิติบัญญัติของไต้หวัน
ได้เดินทางไปยังเกาะไทปิงในพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้
เพื่อประท้วงต่อต้านคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการ
ระบุว่าเกาะดังกล่าวเป็นเพียงหินกระทบต่อการอ้างอธิปไตยของไต้หวันนะครับ
สมาชิกสภานิติบัญญัติไต้หวันทั้งจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า
พรรครัฐบาลและพรรคก๊กมินตั๋งพรรคฝ่ายค้านเดินทางด้วยเครื่องบินลำเลียงของกองทัพอากาศ
่งหน้าไปยังเกาะไทยปิงที่ไต้หวันอ้างสิทธิ์การครอบครองอยู่ในหมู่เกาะสแปรตลี่
พื้นที่พิพาทของหลายประเทศในทะเลจีนใต้ในวันนี้นะครับ
โดยมีจุดประสงค์เพื่ออ้างอธิปไตยของไต้หวันเหนือพื้นที่
และเยี่ยมเยี่ยนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ประจำการอยู่บนเกาะดังกล่าว
เช่นเดียวกับกลุ่มชาวประมงไต้หวันราว สามสิบ คน
พร้อมด้วยเรืออีกห้าลำที่เดินทางออกจากท่าเรือเมืองผิงตง
และกำลังมุ่งหน้าไปยังเกาะแห่งนี้ในวันเดียวกัน
เพื่อประท้วงคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ที่ได้ประกาศออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อน
โดยชาวประมงรายหนึ่งบอกว่าพวกเขาเชื่อว่าคำตัดสินที่ออกมาจะส่งผล
ทำให้แหล่งทำการประมงของพวกเขาในบริเวณดังกล่าวลดน้อยลง
ทางการไต้หวันประท้วงคำวินิจฉัยของอนุญาโตตุลาการมาแล้วก่อนหน้านี้

ได้ระบุสถานะของเกาะไทปิง

การประกาศเขตเศรษฐกิจพิเศษ สองร้อย ไมล์ทะเล
และยังกระทบต่อการอ้างอธิปไตยของไต้หวันด้วย